สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด

กลับมาเจอกันไทยรัฐทีวีหลังครบทงชาตินี่

พีพีอ่านะฮะ

เดี๋ยวฉันช่วยเสิร์ฟให้มันคืออะไร
เราจะเห็นว่าสอสอของทางก้าวไกลนะฮะ

แม้กระทั่งเขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขายังมาพูดว่า
ยามะเร็ง ยามะเร็งทุกวันนี้ ค่ะ

ให้เกิดประโยชน์เนี่ยยามะเร็งอาจจะเหลือ
แค่หกบาทก็ได้เขาก็ว่าอย่างนั้น
ผูกขาดหรือเปล่าเช่นวันหนึ่ง

แล้วมันเกิดลูกใหญ่กว่าหวานกว่าอะไร

แล้วอย่างสมมุติอย่างนี้เดี๋ยวบ้านหนูมี

หนูก็ขาด แต่เราก็ลองต้องต้องต้อง

เป็นยังไงคุณหนุ่มจะเล่าให้ฟังผู้เชี่ยวชาญวันนี้
ไม่ได้เล่าสิอ่านตามสคริปต์นี่อ่านตามสคริปต์นะฮะ
คือเรียกว่ากลายเป็นคำศัพท์ที่ฮอตฮิตขึ้นมานะ
หลังจากที่สังคมก็ได้มีการทวิตเตอร์ถึง
ทวิตถึงแล้วก็มีการพูดกันเยอะแยะมากมาย
นะครับ คือ เรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
สำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก
โดยเป็นความตกลงการค้าเสรี
ที่ครอบคลุมในเรื่องของการค้าการบริการและการลงทุนนะฮะ
เพื่อสร้างมาตรฐานรวมถึงกฎระเบียบร่วมกัน

ทั้งในประเด็นการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา
มาตรฐานแรงงานกฎหมายสิ่งแวดล้อม
รวมถึงกลไกแก้ไขข้อพิพาทระหว่างรัฐบาล

โดยเฉพาะตลาดแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะฮะ
ซึ่งไทยเองเนี่ยยังไม่เคยมีข้อตกลงทางการค้าเสรีด้วย

ของการส่งออกทั้งหมดจากไทยนะครับ
แล้วก็มีอัตราการเติบโตอยู่ที่เก้า

สินค้าหลักที่ไทยส่งออกไปแคนาดาได้แก่อาหาร

เป็นอาหารทะเลแปรรูปมีข้าวมีผลิตภัณฑ์ยาง

ก็คือรถยนต์แล้วก็ส่วนประกอบรวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
สินค้าในหมวดดังกล่าวนั้นมีโอกาสไปได้ดี
ก็คือหรือว่ามีการระบุรายการที่ไม่เปิดเสรี
นั่นหมายความว่าประเทศสมาชิกสามารถระบุหมวดธุรกิจบริการ
ที่ไม่ต้องเปิดการค้าเสรีได้
ส่วนที่เป็นหมวดธุรกิจบริการอื่น
ที่ไม่ได้เลือกเอาไว้ในข้อตกลงนะฮะ
จะต้องเปิดเสรีต่อนักลงทุนต่างชาติ ทั้งหมดนี่ไง
ดังนั้นสำหรับไทยที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะปิดในหมวดบริการ
การเปิดเสรีนี้อาจทำให้ธุรกิจบริหารภายในประเทศ

อุตสาหกรรมการเกษตรจะเผชิญกับการแข่งขันที่มากขึ้น

ปุ๋ยแล้วก็ถั่วเหลืองที่จะเข้ามาตีตลาดไทย
หลังจากเปิดเสรีด้านการค้า
ให้ประเทศสมาชิกต้องเข้าร่วมในอนุสัญญาการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่
ที่จะเปิดโอกาสให้ต่างชาตินั้นสามารถนำพันธุ์พืชของเมืองไทยเนี่ย
ทำการวิจัยเพื่อสร้างพืชพันธุ์ใหม่ขึ้นมา

ข้อนี้นะครับถือว่าส่งผลเสียต่อเกษตรกรไทยโดยตรงเลยล่ะฮะ
เพราะถ้านำพันธุ์พืชใหม่นี้มาปลูกแล้ว
ไม่สามารถเก็บเมล็ดไปปลูกต่อได้เหมือนเมื่อก่อน

ทำให้ต้นทุนการเกษตรนั้นยิ่งสูงขึ้นไปนะครับ
นอกจากนี้นะฮะธุรกิจอื่นในไทยเอง
ก็ต้องเตรียมรับมือกับการลุกของตลาดต่างชาตินะฮะ
จะเปิดโอกาสทางการแข่งขันให้กับนักลงทุนต่างชาติมากขึ้น
ทั้งจากการลดภาษีสินค้านำเข้า

มามีส่วนร่วมในการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐบาล
รวมถึงการอนุญาตให้นักลงทุนต่างชาติ
เข้าซื้อกิจการท้องถิ่นได้

น่ากลัว เอาง่ายๆประเทศไทยของเราเนี่ยมันมีอาชีพต้องห้าม
อาชีพที่เราสงวนสิทธิ์ให้กับคนไทยด้วยการทำเนี่ย

ฮะหมอหมอช่างตัดผมก็ยังใช่เลยใช่อะไรอย่างเงี้ย

คนต่างชาติมีสิทธิ์เข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรามากขึ้น

ปรากฏคนไทยประเทศไทยของเราเนี่ย
คุณคิดง่ายอันนี้คิดแบบชาวบ้านคิดนะฮะยังไม่ต้องเอาหลักการ

เราก็ยังเสียโอกาสกันอยู่แล้วถูกต้องไหมเราบอกทุเรียนของเราส่งออก
ปรากฏว่าทุกวันนี้คนจีนเขาก็มาทำไม
เหมาสวนไม่ใช่เหมาสวนไม่ใช่มาซื้อจากเกษตรกรไทยนะฮะ
เหมาตั้งแต่สวนแล้วก็จ้างปลูก
ตั้งแต่ปลูกแล้ว ตั้งแต่ปลูกปลูกปุ๊บ

เขาถ่ายตั้งแต่ทุเรียนออกลูกเล็กน่ารัก

สักพักเพิ่มมูลค่าด้วยเทคโนโลยีของเขา
ทุเรียนเริ่มโตขึ้นเริ่มคุณแบบรอคอยที่จะกินทุเรียนอันนี้
ทำให้เกิดแวลูทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มของทุเรียนเหล่านั้น

ไม่ใช่ เงินเข้าจีนเราหมดเลย

เกษตรกรเป็นอาชีพหลัก
เป็นอาชีพหลักอยู่แล้วนะฮะ

คณะกรรมการการร่วมภาคเอกชนสามสถาบัน

แล้วก็เพราะว่าเขาคิดกันอย่างนี้

มากกว่าผลเสียหากไทยเข้าร่วม

ข้อดีคือการเพิ่มโอกาสส่งออกของใคร

แล้วก็เขาบอกว่าอาหารส่งออกของ

ตอนนี้มันก็จะได้มีโอกาสส่งออกไปมากขึ้น

ก็ใช่ไงทัวร์ศูนย์เหรียญจำกันได้ไหมล่ะ

ก็คือสักกระเบือเรือลบก็เงินกลับบ้านเขาหมด

มาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น
เราก็จะเพิ่มโอกาสในการส่งออกสินค้าหลายประเภท ค่ะ

หรือเอาง่ายมันก็จะมีการปรับปรุงกฎระเบียบด้านแรงงาน
ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมของไทยเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะ
ในระยะยาว นี่ฟังแล้วก็ดูสวยหรูดีเนาะ

มันหมายความว่าอะไรประเทศสมาชิกเนี่ย
จะสามารถระบุธุรกิจบริการที่ไม่ต้องการเปิดเสรีได้

ส่วนหมวดธุรกิจบริการอื่นที่ไม่ได้เลือกไว้ในข้อตกลง
ต้องเปิดเสรีนี่ไง

เราทุกวันนี้เอาคิดกันแบบภาษาชาวบ้าน
มันกำลังจะเกิดขึ้นสามปีสี่ปีห้าปีอยู่แล้วคนก็จะตกงาน
อันนี้เรายังต้องมาไม่รู้ว่า

แต่หมายถึงว่าต้องมานั่งระวัง
พี่น้อง
เดี๋ยวกลายว่าฉันแบบว่าคิดตรงข้ามกับเขา ไม่ไม่พี่ก็เข้าใจ

ว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่แล้วไง

ผมว่าในมุมของผมเองผมว่าไอ้
เพราะว่าประเทศเรายังไม่ได้แบบพัฒนาจนถึงขนาด
ขนาด คือมันเสีย มันเพียงพอใช่ไหม

ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศค่อนข้างจะปิดในหมวดบริการนะฮะ
การเปิดเสรีอาจจะทำให้ธุรกิจภายในประเทศเนี่ย
เสียผลประโยชน์ให้กับคนเมืองต่างชาติเขาลงทุนกันไป
เอ้า ไม่ต้องคิดอะไร นะฮะ
น้องสมมุติเรามีอุตสาหกรรมการเกษตร

ประเทศไทยจะเผชิญการแข่งขันที่มากขึ้น

สินค้าจากเกษตรเมื่อมันมีแคนาดาปุ๊บ

ปุ๋ยเราเคยใช้ปุ๋ยต่อไปนี้ไอ้
แคนาดาเข้ามาเนี่ย นี่นี่นะฮะคุณดูนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อถั่วเหลืองที่ นี่นี่นี่ข้างหลังเนี่ยชัดเจน

มาตีตลาดไทยหลังจากเปิดการค้าเสรีในการค้านอกจากนี้

มีข้อปฏิบัติอยู่อย่างหนึ่งให้ประเทศ
มาชิกเนี่ยต้องเข้าร่วมคืออนุสัญญาการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่อัน

เขาไปทำทุเรียนที่อร่อยกว่าเราขึ้นมาล่ะ
เขาไปทำลำไยที่ลดกว่าหล่อนขึ้นมาล่ะ
เขาไปทำพันธุ์ข้าวที่มันแบบอุ้ยกินแล้วไม่อ้วนขึ้นมาล่ะ

ในที่สุดแล้วอันนี้แหละมันเป็นช่องโหว

เขาสามารถนำพืชพันธุ์เมืองไทยของเรา

ไปทำการวิจัยแล้วก็สร้างพันธุ์พืชขึ้นใหม่

ข้อนี้มันส่งผลเสียต่อเกษตรกรโดยตรง

จะไม่สามารถเก็บเมล็ดไปปลูกต่อได้
อืม คุณจะเก็บเมล็ดไปปลูกต่อไม่ได้เลยนะ

ถูก เพราะฉะนั้นหมายถึงอะไร นี่นะ

บ้าน ทำยังไง ก็คืออย่างข้าวเนี่ย
เราก็คือเราก็คือนอกจากได้ผลผลิตเสร็จแล้วใช่ไหมต้นกล้าที่เราเคยเดิมมีเนี่ยก็

เราไปเอาข้าวพันธุ์ใหม่ของเขามาปุ๊บใช่ไหม
มาปลูกปุ๊บแล้วอุ้ยจะมามี

ต้องไปซื้อเข้ามาอีกก็เสียเงินเพิ่มเข้าไปอีกทั้ง

เอาง่ายอย่างเช่นเครื่องสำอาง

ถือว่าเป็นเครื่องสำอาง ของคุณขาย หูกล้านะ ใช่อยู่อยู่ใน

โทมิน โทมินโทมินวิตามิน

ไม่แต่ของพี่แบรนด์คนไทยถูกไหมถ้าแบรนด์ไทยก็

แม่ อุ้ยทำไมตามมดดำ เค วาย อุ้ยไม่เอาดีกว่า
เอาฟังก่อน นะ

เรามีจดระบบจดแจ้งก่อนผลิต

ประเทศไทยอาจจะต้องห้ามสารนู้นสารนี้ถูกต้องไหม
อยจะต้องตรวจกันสารนี้ได้หรือเปล่า

แต่ถ้าสมมุติไอ้ตัวนี้เข้ามาปุ๊บ
คุณเอ้ยไอ้สารต้องห้ามเท่าไหร่

ใช่เพราะตอนนี้จริงออยจะมีข้อกำหนด

เรื่องของสารที่ใส่ลงไปอะไรอย่างนี้
ปริมาณที่เท่าไหร่ซึ่งแต่ละประเทศจะไม่เท่ากัน

เขาจะระบุมาอยู่แล้วคุ้มครองผู้บริโภคเขาจะระบุมาแล้ว
เมื่ออีตัวนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย

สิ่งที่เรากันกันมาตั้งนานเข้ากันได้หมดเลย

ในประเทศที่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มสมาชิกนะ

ความปลอดภัยของรายการศาล
อาจจะไม่ใช่ของไทยไม่ใช่มาตรฐานไทยแล้ว

เอาง่ายคุณนพคุณในแฟนเพจ

บอกพ่อคุณมดดำให้ปัดตกตอนเข้าสภาได้ไหมครับ
คุณพระดำต้องไปคุยกับพ่อหน่อยนะ

เพื่อเธอ ผมว่าคุณไม่ได้คุณผมเห็นคุณนั่งอ่านอยู่

เพราะวันนั้นเธอแบบเลวไง

โอ้นี่มีหน้าทำไมวันนี้ข้อมูลเยอะ

ดีเออแล้วชั่วไงนึกออกป่ะการทำงานกับพิธีกรชั่ว

แต่ว่าคือมันเหมือนกับ
พูดตรงนะไม่ค่อยมีใครนำเสนอเรื่องนี้เลย

บางคนก็รู้นะแต่ว่าพอดีเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อน
เออก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวไงขอไปศึกษาก่อน
แต่ก็บอกคุณดำคุณดำเอามานำเสนอหน่อย

สมุนไพรไทยเขาบอกว่าไม่ได้ประโยชน์ด้านภาษีในการส่งออกยาสามัญนะฮะ
เพราะแหล่งวัตถุดิบไม่ใช่ประเทศสมาชิกอันนี้น่ากลัวแล้ว
และที่สำคัญยามองยาดมอะไรที่เป็นยาแผนไทยสมุนไพรทั้งหลาย
ส่งออกไม่ได้ค่ะ คุณคิดดูเอาเองแล้วกัน

จะมีขยะอิเล็กทรอนิกส์เกิดขึ้นอย่างมากมาย
มีสินค้าที่ใช้แล้วเนี่ยเข้าประเทศโดยไม่ต้องเข้าเสียภาษี
คือไอ้พวกนี้เมอีกหน่อยมันจะเข้าประเทศมาโดยไม่ต้องเสียภาษี
นำเข้าส่งออกได้ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงระบบการขึ้นทะเบียนเนี่ย
เราได้เสียมากกว่ากันสรุปประเทศไทยเนี่ยจะได้หรือเสียมากกว่ากัน
สภาพัฒน์นะฮะเขาเผยว่าประเทศไทยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านล้านบาท
โดยมาจากการส่งออกมูลค่า เจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาท
ซึ่งส่วนใหญ่จะมีความเกี่ยวข้องกับสินค้าการเกษตร
ขณะที่การท่องเที่ยวเนี่ยมีมูลค่าสองล้านล้านบาท
ซึ่งธุรกิจบริการเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวด้วยซ้ำไป อืม
เขาบอกว่าขนาดตอนนี้เราไปดูว่าเวลาที่จะศึกษาว่ามันได้หรือไม่เสีย

เราจะต้องไปดูความคิดเห็นของนักวิชาการของนักการเมือง
ซึ่งต้องยอมรับนะฮะ คุณพิธาหมอเก่งหรืออะไร
เขาทำเรื่องนี้ในการที่อภิปรายเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
เขาพูดไปค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควร
ประชาชนอาจจะเดือดร้อนนะ
ประชาชนเนี่ยอาจจะเดือดร้อน
มันน่าจะดีกับกลุ่มที่เป็นนักลงทุน

มันดีสำหรับกลุ่มที่

ง่ายคือพวกในทุนจะได้ประโยชน์ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าประชาชนเองจะเสียประโยชน์
รวมถึงเกษตรกรอันนี้ก็จะเสียประโยชน์เยอะหน่อย
ที่แบบว่าต่อไปมันจะลำบาก
พวกยารักษาโรคอะไรมันก็จะแพงขึ้น
คือการ ผูกขาด เมล็ด พันธุ์ นะ สินค้าเกษตร กร ก็แพงขึ้น

หรือแบบว่าความหลากหลายทางชีว

เพราะฉะนั้นมันอาจจะเครียดแต่ก็คุณก็ลองลุ้น

เรื่องปากท้องทุกคนต้องกินข้าวทุกคนต้องกินกล้วย

คือต้องต้องคิดดีๆก่อนผมว่านะ ก็ต้อง

ซึ่งเอาง่าย เอาแล้วใคร เป็นคนตัดสินใจ

อย่างนี้ที่วันนี้คือเอาง่าย
อย่างพิธาพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล

ซึ่งจะทำให้มีผลกระทบหลายอย่างนะฮะ
โดยรวมแล้วเห็นได้ชัดว่าจะได้ไม่คุ้มเสีย
และเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน

โอเคนะครับไปเรื่องของเคอร์ฟิลล์บ้างนะฮะ
เรื่องของเคอร์ฟิลล์ถูกต้องค่ะก็
จริงหลายคนก็อยากจะรู้อยู่แล้วว่าจะมีการยกเลิกเคอร์ฟิลล
ก็คือการห้ามออกจากเคหาสถาน
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สามนาฬิกาเนี่ยยังไงบ้างนะคะ
โดยวันนี้ค่ะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคก็มีการเปิดเผยออกมาแล้ว

ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป

ใช่โอ้รถติดมาเป็นอาทิตย์แล้วอืมแต่ก็ยังคงงด
การเดินทางเข้าราชอาณาจักรทั้งทางบกทางน้ำแล้วก็ทางอากาศค่ะ
เนื่องจากว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะนำเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ามา
ส่วนการผ่อนคลายมาตรการระยะที่สี่
ก็เป็นกลุ่มกิจการแล้วก็กิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยคือการผ่อนผันการใช้สถานที่
อย่างเช่นโรงเรียนโรงเรียนต่างนะโรงเรียนอนาชาติ
สถาบันกวดวิชาเปิดได้
การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนที่มีนักเรียนรวมทั้งโรงเรียนเลย

สอง กิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต
ก็ได้แก่การจัดการประชุมการอบรม
สัมมนาสี่ตารางเมตรต่อคน
การจัดงานอีเวนต์งานนิทัศกาลระยะนั่งหรือว่ายืนห่างหนึ่งเมตร
การแสดงดนตรีคอนเสิร์ต ห้า ตารางเมตรต่อคน
บริโภคสุราแล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในพัฒนาคารนะคะ
โรงแรมร้านอาหารเปิดได้
ยกเว้นในส่วนของสถานบันเทิง
อย่างเช่นผับบาคาราโอเกะแล้วก็โรงเบียร์
ยังไม่อนุญาตให้เปิดนะคะอันนี้

ต้องมีระยะห่างอย่างน้อยสองตารางเมตร
วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาก็จะได้รับการเปิดอีกครั้ง
แต่ว่าอันนี้ต้องมีการกำกับดูแลค่ะ
กองถ่ายละครอันนี้เลย
ขยับขึ้นมาหน่อยไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบคน

มีผู้เข้าชมไม่เกินห้าสิบคนด้วยกัน
จะเป็นเรื่องของกิจกรรมด้านการออกกำลังกาย
การดูแลสุขภาพหรือว่าสันทนาการ
ก็ได้แก่สถานประกอบการด้านสุขภาพ

แบบรวมเนี่ยเปิดได้ยก
การอาบอบนวด โดยจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการต่อรอบที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรต่อคนนะคะ สนามเด็กเล่นล่ะสระว่ายน้ำล่ะสวนน้ำเปิดได้แล้วนะคะ

อันนี้ที่แบบว่าน้องจะเข้าไปแล้วเล่นรวมกัน

ที่แบบว่าอยู่ในห้างหรือว่าตามตลาดนัดอะไรพวกอย่างนี้

เล่นได้หมดทุกประเภทกีฬา
แต่ถ้าจะมีการแข่งขันต้องไม่มีผู้ชม
สวนสาธารณะลานกิจกรรมเพื่อการออกกำลังกาย
นี้ได้ตู้เกมเครื่องเล่นหยอดเหรียญ

แต่ร้านเกมภายนอกยังเปิดไม่ได้นะคะ

สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
สำหรับวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสี่รายด้วยกันค่ะ
ผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย

รายแล้วก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
ซึ่งยอดผู้เสียชีวิตณปัจจุบันนี้คงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดรายค่ะ
ผู้ป่วยใหม่สี่รายมาจากอะไรบ้าง
เดินทางกลับมาจากอินเดียอันนี้
ตรวจพบนะคะว่าติดเชื้อแต่ว่าไม่มีอาการ
แล้วก็ยังคงไร้รายงานการติดเชื้อในประเทศ
เป็นวันที่สิบแปดแล้วค่ะสิบแปดวันติดต่อกันแล้วค่ะพี่หนุ่ม
ก็ตัดสักประมาณยี่สิบห้าวันเนาะตามข้อกำหนดถูกไหมคะ
เอายี่สิบแปดนะ

คุณแม่ก็คิวข่าวเดี๋ยวเราไปจัดรายการที่นู่นเลย

แต่อยากขึ้นเครื่องบินต่อไปนี้ไม่ต้องไม่ต้องเว้นที่นะจ๊ะ
คุณแม่ไปหรือเปล่าเขาเขาไปหรือเปล่า ไม่ไป เคลียร์เรื่องนี้ก่อนให้จบก่อน

ไปเป็นเพื่อนหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่ได้เดี๋ยวให้ม้าไป
ม้าชอบลำคุณนี่มันคนเลวจริง
คุณไอ้ม้าชอบไล่ลำอยู่นึกออกไหม
นี่เขาบอกว่าการเดินทางโดยเครื่องบินน้อง
ที่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต่อไปนี้คือไม่ต้องเว้นเบาะแล้วนะ

อยู่บนเครื่องบินเพราะว่าเขาบอกว่า
เชื้อเนี่ยมันจะติดต่อได้มันต้องใช้เวลาสองชั่วโมงขึ้นไป
ส่วนรถโดยสารเนี่ยให้รับส่งได้ไม่เกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ค่าตัวเครื่องบิน
ค่าค่ารถทัวร์มันจะต้อง
จะต้องกลับมาปกติโดยไม่มีข้อแม้อะไรแล้ว

เมื่อกี้ที่น้องบอกไปแล้วอาบอบนวดผับบาคาราโอเกะ เปิดไม่ได้นะฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันคุณจะไปกินอะสมมุติ

อยากฟังหนุ่มสไลด์หนอนโชว์เนี่ย

เหรอ ทำไมคุณต้องฟังรอฟัง
เนี่ยผมนั่งฟังหนุ่มหื่นสไลด์หนอน
หนุ่มหนุ่มอย่าโค้งอะไรขึ้นมาแบบแปลก
ฉันจะได้ไม่ต้องแบบวันหนึ่งการทำงานกับหนุ่ม

คือหนุ่ม หนุ่มหนุ่มอย่าโค้ง เอาอันนี้
อะไรที่มันประหลาดวันหนึ่งอะเข้าใจป่ะ
เอาโพกอะไรที่มันฉันพอมีความรู้
อุ้ยบทดีพ่งอ้าวแล้วกูจะไปต่อยังไง

เรื่องนี้พี่รู้ใช่ไหมคะหนุ่มสไลด์หนอนเนี่ย
หนุ่มสไลด์เอาแล้วทำไมฉันต้องรู้เรื่องหนูสไลด์หนอนหนุ่ม

คือเขาได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้า
มีชายโลกจิต

บริเวณป่าระเมาะข้างทางเธอ
นะฮะซึ่งเป็นถนนระหว่างชุมชนบ้านหนองใหญ่โนน
จังหวัดอุดรธานีขณะที่หญิงสาวผู้เสียหายสองคนเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มา ขี่มอเตอร์ไซค์ปุ๊บ อุ้ย

ตกใจ ก็เลยต้องตกใจทำไม ตกใจทำไม

หมายความว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

ฉันจะรีบไปตายที่ไหนมันจะไม่ถึง

เขาบอกว่าในที่สุดเนี่ยก็เลยไปแจ้งตำรวจ
ปกติไทยรัฐต้องมีภาพไงต้องมีภาพแบบว่าประกอบ

มันก็ใกล้กับกัญชัยเนี่ยแหละนึกออกไหม
สุดใจสมควรเครือ
อายุสี่สิบสองเขารับสารภาพตั้งใจทำ

แต่ตนเนี่ยเดินหาไข่มดแดงในป่าอยู่

มันก็เข้าไปกันมันก็เลย
หนุ่มชอบให้ฉันอ่านข่าวชั่วๆอย่างเงี้ยหนุ่ม

เก่า ผู้หญิงไม่เห็นก็เลยคิดว่าอุ๊ยสไลด์หนอนอยู่ เพื่อ ตกใจ
เพราะฉะนั้นก็มีเหตุผลมีเหตุผล นะล้วงออกมาไม่ได้จะสไลด์
ออกมาปัดมดแดงมันกัด ในขณะที่มดกัดไปกัดแม่มันคันไปกัดมันเกิดอารมณ์ทางเพศ นั่นไงเห็นไหมล่ะ
นั่นไงเห็นไหมล่ะเกามากไปหน่อยเกาหนักไปหน่อย
หนุ่มเธอชอบยุให้ท่านทำอะไรบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยนะจริง
ริงชีวิตฉันเป็นพิธีกรมาเป็นยี่สิบปีไม่เคยจะ

จังหวัดเดียวกันปรากฏขนาดเกิดอารมณ์ทางเพศอยู่เนี่ย
ก็มีผู้เสียหายขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ตำรวจรองสารวัตรเลยนะฮะ
รองสารวัตรปราบปรามสพเมืองอุดรธานีเปิดเผยว่า
มีประชาชนเนี่ยมาแจ้งคนโรคจิต
ล้วงอวัยวะเพศออกมาสำเร็จความไข้
จึงลงไปที่เกิดเหตุแล้วก็สามารถจับคนก่อเหตุได้
โดยอ้างว่าทำจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจ
เป็นการเข้าใจผิดตัวเองเนี่ยถูกมดกัด

มดเนี่ยเออมันเกาไปเกามาแล้วมันขึ้น

มันมันขึ้นเหรอ เดี๋ยวนะ จุดเพ
ผื่นคุณก็บอกยิ่งเกาผื่นมันยิ่งขึ้น

ไปไหม หนุ่ม เออ นี่ขนาดแค่โดนมดกัดแต่ตำรวจ รวบไปเลยนะ
ไม่ใช่แล้วก็ชอบปั่นให้กูอ่านเนี่ยอ่านไปสิบนาที
แล้วยังไม่จบข่าวงงงเนี่ย
บทจะถามฉันเตรียมข้อมูลมาทำเป็นนั่งเบื่อ

ปรากฏนั่งอะโดนปรับห้าพันบาท
แล้วยังไงสรุปก็คือเขาเกา
แล้วพอเกาไปเกามาแล้วมันมีอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยทำโชว์เลยถูกไหม
เขาไม่ได้ทำโชว์เขาทำของเขาคนเดียว

ปับปับปับกูไม่จะถามอะไรอย่างนี้เลยอีบ้า
ดูหงุดหงิดอะ จริงๆเยอะสุดนี่
ใช่ไหมคะคุณหนุ่มคะใช่ครับ

ไม่เห็นถามอะไร บางทีฉันก็อยากจะทำฉันอยากจริงๆความฝันฉันก็อยากจะเป็น
ดีกับเขาบ้างเนาะฉันไม่เคยจะเป็นพิธีกร นิสลากำพรเจริญและคุณหนุ่มกัญ
ใช่ค่ะเข้าข่าวแรกเลยครับวันนี้นะครับเสร็จแล้ว

ต่อเลยไม่มีทาง พี่หนุ่มปิดเบรกแบบสวยๆเลยค่ะพี่

ทำไมมีอยู่เหรอ ปิดแล้วปิด เอออ่าน ยังมีเวลา
ยังมีเวลายังมียังมีเวลาเออแล้ว เล่น หลวงพ่อหลวงพ่อฝากไว้นิดนึง หลวงพ่อพอ

โดนเจ้าหน้าที่ปฏิเสธเหรียญที่ญาติโยมบริจาคค่าไฟมา
อันนี้น่าสงสารนะอันนี้น่าสงสารนะฮะ
คือปัญหาของการใช้เหรียญไปจ่ายเงินเนี่ยนะไปชำระหนี้สร้างความดราม่าอยู่หลายครั้งเลย

เพราะว่าพระครูประหลัดบุญฤทธิ์วิชาธโลเป็นเจ้าวาดวัดนางพระยานะครับ

คือท่านเนี่ยนำเอาเงินที่ญาติโยมทำบุญเป็นเหรียญเนี่ยนะครับ
เอาไปจ่ายค่าไฟประมาณหมื่นกว่าบาท

เขาได้เผยแพร่ภาพนะฮะ
แล้วก็เรื่องราวบอกว่าเห็นใจพระคุณท่าน
แต่ถ้าตามกฎหมายจริงมีกำหนดไว้ว่าเหรียญกระสาบสามารถชำระหนี้ได้

อยากให้หน่วยงานยกเว้นบ้างบางกรณีก็ดีนะ
เช้านี้นำเหรียญมาจ่ายค่าไฟวัดนางพญา
ทีแรกไฟฟ้าไม่ยอมเอาเหรียญ
บอกว่าจะเอาเหรียญแค่สองพันเท่านั้น
แล้วจะให้วัดทำยังไงในเมื่อมันมีเหรียญ

วันนี้มาจ่ายค่าไฟฟ้าของวัดจำนวนทั้งหมด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท
แบ่งเป็นธนบัตรเนี่ย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ หกพันสองร้อย บาท
เหรียญยี่สิบห้าแล้วก็เหรียญสิบสตางค์
เหรียญยี่สิบห้าสตางค์และเหรียญสิบสตางค์นะฮะสองร้อยห้าสิบสามบาท
แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็เหรียญสิบสตางค์

ไม่เอานะฮะต้องเอาเหรียญบาทเท่านั้น
ท่านเองก็สงสัยว่าไอ้กฎหมายของเขาออกกฎยกเลิก
เหรียญยี่สิบสตางค์แล้วก็เหรียญห้าสิบสตางค์ไปแล้วเหรอ
เหรียญยี่สิบห้าสตางค์บอกไม่มีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
หรือว่าเหรียญบาทเนี่ยทำไมจ่ายค่าไฟไม่ได้
ผู้บริหารไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครศรีธรรมราช

ไหนว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมายท่านก็งง

ก็เอาอย่างนี้ในที่สุดแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับ
ภาพออกไปปุ๊บเจ้าอาวาสวัดหนึ่งที่คุณเล่ามาที่นครเนาะ

ซึ่งผู้โพสต์เรื่องดังกล่าวบอกว่าที่โพสต์ไปเนี่ยด้วยความน้อยใจ
ที่เขาไม่รับชำระเงินจากญาติโยมที่มาทำบุญ

แล้วก็ขอรับเงินทั้งหมดโดยไม่มีข้อแม้
ส่วนเงินเหรียญที่เหลือนั้นนะฮะก็ได้ขอแลกไปทั้งหมดเช่นเดียวกัน
ถ้าคราวหน้าไปจ่ายอีกก็คงเอาเหรียญที่ญาติโยมที่ทำบุญมาคือ
นึกออกไหม พระอะ เขาเอาเหรียญที่แบบเราใส่ตู้กันสิบบาทยี่สิบบาท ส่วนใหญ่ก็ให้เป็นเหรียญใช่ไหมคะบางทีอืม
ก็เอาเหรียญเหล่านั้นไปจ่ายพระเขาก็ยังยืนยันอย่างนั้น
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่
ระบุเพียงว่าได้แก้ไขปัญหาความเข้าใจไม่ตรงกันเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่มีปัญหาใดโดยเจ้าหน้าที่รับชำระค่าไฟตามปกติ
แม้ว่าเป็นเงินเหรียญก็ตาม

ช่วงหน้าหลงรักเลยเหรนบอกทวดเลิกเล่า
อืม
มีเรื่องหนึ่งกลายเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากในโลกโซเชียลนะคะ
ที่หนูน้อยวัยเพียงห้าขวบเท่านั้นเอง

ทวดเลยนะบอกว่ากินเหล้านานอะย้ำนะทีหลังอย่ากินอีกนะ
เตือนหลายครั้งแล้วด้วยนะดูซิเด็กห้าขวบพูดอย่างนี้นะ

ถ้ากินเหล้า ไม่ อยู่ เออ บอกให้อยู่กับนภูมิไป เลย มาอยู่บ้านนู้น เลยเดี๋ยวเตียงสองชั้นเสร็จเออเนี่ยนางไม่พอใจเนี่ย ถ้าเกิดยังกินเหล้า หนูจะไปอยู่ที่ อื่นเออ ก็คือนั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่เหรอนางก็บอกถ้ากิน เหล้าด้วยกัน คือเขาก็คงเห็นกันจนเคยชินไงคลิปวิดีโอนี้เขาถูกเผยแพร่บน เฟซบุ๊ก ของคุณสุทธิดานะคะเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ยกำลังยืนร่ายยาวบนตาทวดเรื่องของการดื่มเหล้าเมาสุราหลังจากพบว่าตาทวดเนี่ยกินเหล้าทุกวันวันนี้ทนไม่ไหว เออ

ใครเป็นคนทำพายุไม่น่ารักเลยก็คือเหมือนปกติพี่ชมจะแบบพูดแบบนี้

แล้วเจ้าสายฟ้าคงฟังฟังแล้วชิน
พอแม่พูดแบบนี้เอาบ้างพูดบ้าง

พูดตามแม่วันนั้นพี่หวานเจี๊ยบเขาถ่ายอยู่
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะน่ารักดี
อืมแต่ชาวเน็ตมีการแชร์โพสต์

โผล่ออกมาจากท้ายรถเก๋ง

พบอยู่ท้ายรถเก๋งที่จอดอยู่ในห้างแห่งหนึ่งจังหวัดชนบุรี เออ

เหมือนเป็นผมโผล่ออกมาจากรถเก๋งอะ

ดูคิดว่าโอ้โหมันจะต้องเป็นฆาตกรรมแน่เลย
ปรากฏคนดูตื่นตนกคนเห็นเป็นฉันก็ตื่น
โอ้โห อ่า ต้องแจ้งตำรวจอยู่แล้ว

ผมต่อนางหลุดออกมาจากท้ายรถ
แล้วคนแจ้งบอกมีการฆาตกรรมเอาศพไปยัดไว้ในรถนะฮะ
ปรากฏอุ้ยประกาศตัวลั่นเลยนะ
ประกาศตัวหาใครเป็นเจ้าของรถคันนี้
ใครเป็นเจ้าของรถคันตำรวจตำรวจมาคุณดูสิ
เป็นเรื่องเป็นราว ประกาศสิเจ้าของรถทะเบียนนี้ทะเบียนนี้ ให้ในห้างโฟนเหรอคุณแม่
ฉันดูในข่าวแบบข่าวไทยรัฐเนี่ยแหละตอนเที่ยงอะประกาศตอนนี้ปรากฏ
อุ้ยคุณเอ๋ย นางไม่ได้ยินด้วยนะเจ้าของไม่ได้ยิน
เขาประกาศเรียกเจ้าของก็ไม่ได้ยินจนตำรวจมาเยอะกำลังจะขึ้น
ฉันทำอะไรผิดเนี่ยตำรวจมากันเยอะแยะเลย
พีคยิ่งกว่าพีคสงสารตำรวจตำรวจเปิดมาปุ๊บอ้าว
ที่ยืนรอกันมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นแฮร์พีชต่อแล้วมันโผล่ออกมาคุณเอ๋ย
เป็นมิติใหม่แห่งการเรียกลูกค้าต่อผมเลยจ้ะนะเขาก็ว่าอย่างนั้น
นะฮะเอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเท่าแก่โรงน้ำดื่มศรัทธาพญานาค
ถูกรางวัลในสามสิบสามงวดติดเลยนะฮะไม่หวงเลขเด็ดด้วยนะ
ปล่อยชุดใหญ่ให้ดูด้วยนะครับ นายกฤษดาแซ่โกยอายุสี่สิบหกปี
เป็นเจ้าของโรงงานน้ำดื่มตรานคราชนะฮะเขาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ถูกลอตเตอรี่ติดกันเนี่ยสามสิบสามงวดเปิดเผยนะครับว่าตนเองเนี่ยถูกรางวัลติดต่อกันมาเยอะแล้ว
เพราะศรัทธาองค์พญานาครวมถึงแร่ธาตุต่างๆที่บำเพ็ญบุญบารมีมารับหลายร้อยพันปี
ซึ่งตนเองเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะฮะที่สำคัญสร้างบุญสร้างกุศลมาตลอด
โดยบอกว่าหากถูกแล้วก็ให้ทำบุญมากๆตามศรัทธาถูกมากถูกน้อยก็ทำไป
แล้วก็บอกอย่าบอกว่าอย่างงมงายนะนี่นี่นี่อันนี้นะฮะนี่นะครับ
โดยดาวเด่นอัญมณีเป็นดวงตาพญานาคสีแดงฉานขนาดใหญ่
เนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักมากนะฮะ
จำนวนหนึ่งคู่เนี่ยเอามาไว้บนแผ่นที่มีตัวเลขสองตัว
จากการสัมผัสพลังลึกลับดวงตาพญานาคมีเลขวงกลม
สี่สิบหกนี่ว่าอย่างนั้นนะฮะ
เนี่ยนะครับ อ่านี่นะฮะ
คือนายกฤษดากล่าวเพิ่มเติมบอกว่า
กรณีแต่หากกรณีเวลาช้าเร็วในการออกรางวัลนะฮะ
เลขที่อยู่ใกล้เคียงก็จะมีสองศูนย์แปดสองสี่
คืออันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาออกมาบอกนะครับ
มีชาวต่างชาติมาขอซื้อดวงตาพญานาคคู่นี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านบาท
แต่ตนเองไม่ขาย เพราะเป็นอัญมณีนะที่หายากมากๆโอ้โห

แล้วก็ยังมีอัญมณีต่างอีกจำนวนมากนะฮะ

จริงเหรอ อืม
อัญมณีแต่มันก็
จริงฉันก็เชื่อพญานาคแต่มันก็เหมือนกับลูกแก้วที่เรา นี่ ฉันเคลี้ยงทิ้งนะเธอเนาะ ทิ้งสิ เล็กๆนั้นให้ แตก
ฉันทิ้งอยู่ที่ช่องเก้าตอนนั้นน่ะฉันเคลี้ยงนะ บอกพี่หนุ่ม ไม่ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้ก็ทิ้งไปไหนก็ไม่รู้จะบอกพี่หนุ่มเป็น ฮะ ก็ตอนนั้นเราทำ ลูกใหญ่ๆเหรอ มันแตกไหมคะ ไม่คว้างทำไมอะ ไม่คว้างทำไมอะ
จิต นางก็อะไรนางก็เลอะเทอะอยู่ว่าแต่ กาไป
นางยังปลาใส่คนทำงานเลยเวลาที่นางด่า โอ้โห
คุณแม่เธอเลวเธอแว้งแบบ

อยู่ดีก็แบบ ฉันก็เป็นเหมือนหนุ่มหนุ่ม
เออเอาพักพักพักช่วงหน้าแม่แก้วณเดชน์นะฮะมีมีเลขบอกอีกแล้วเหรอ

รายการนี้ดูกศธชเรียกนะ

ที่จู่เนี่ยเจอลูกเต่าหลงเข้ามาอยู่ในบ้านว่ะ
โดยระบุว่าช่วงประมาณเก้าโมงกว่า
ผู้ช่วยของแม่โทรมาบอกว่าได้ยินเสียง
เย็นก็คือหมาของณเดชน์ที่ณเดชน์ไปเก็บมาเลี้ยงอะ

นำโชคมาให้แม่กับป๊ากับพี่ณเดชน์

จะมีเจ้าของในหมู่บ้านนั่นแหละคงซุกซนออกมาเพราะฝนตกอากาศชื้น
แม่จะหาเจ้าของให้หนูนะคะแต่จะขอเรียกชื่อหนูว่าดีดีนี่
พอเมื่อตามหาเจ้าของไม่พบแล้วแม่แก้วณเดชนก็จึงตัดสินใจเลี้ยงเต่าน้อยนี้
นะฮะก็ปล่อยบริเวณสระน้ำในหมู่บ้านเนี่ยพร้อมระบุว่า
ดีดีเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยทับสองร้อยแปดสิบสี่
อืม หนึ่งร้อยทับสองร้อยแปดสิบสี่พี่แบรี่ปล่อยไปแล้วในสระใหญ่ของหมู่บ้าน
ขอให้หนูดีจงเป็นสุขนะมีความสุขอะไรอย่างนี้ก็แม่แก้ว
นี่เต่าเต่าญี่ปุ่นป่ะ หรือเต่าไทย ไม่รู้เต่านี่ของแม่
เต่าบกหรือเต่าน้ำแม่เต่า เต่าบกเนาะขึ้นได้อยู่แล้ว ไม่เต่าบกหรอแม่
อ้าว พี่ปุ๊อัญชลีก็ให้กำลังใจพี่เปิ้ลหัทยานะคะหลังจากสูญเสียคุณตัวสรัญยูไป
ยามเศร้าเนี่ยเขาบอกว่าเราจะร้องไห้ไปด้วยกันค่ะ
เป็นพี่น้องที่เรียกว่าสนิทกันมานานทีเดียวนะคะสำหรับพี่เปิ้ลหัทยากับพี่ปุ๊อัญชลี
จนวันนี้เนี่ยสองสาวต้องสูญเสียเสาหลักเขาเรียกว่าแบบอย่างพี่ตัวไปอย่างกระทันหัน
โรคมะเร็งตับก็สร้างความสกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากเลย
ซึ่งพี่ปุ๊อัญชาลีก็โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
ยามสุขเราจะหัวเราะด้วยกันในยามเศร้าเราจะร้องไห้ด้วยกัน
เมื่อวานก็เจอพี่เปิ้ลค่ะไปที่งานศพมา
เมื่อวานคนเยอะมากค่ะพี่นักข่าวไปกันเยอะมากจริง
สำหรับวันแรกนะคะแล้วก็นอกเหนือจากคนในวงการบันเทิง
จริงจะมีแบบเพื่อนแล้วก็คนแบบใกล้ชิดพี่ตัวอีกมากมายทีเดียว
ที่ไปร่วมกันเยอะมากจริงพี่คนเยอะ
แล้วก็จริงต้องบอกเป็นที่รักของใครหลายคนมากนะ
ทั้งวงการบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับพี่ตัวนะ
แต่ที่บอกไม่มีใครรู้เลย
คือจริงพี่ตัวเขาไม่อยากบอกเรารถเมย์เองก็ไม่รู้
รถเมย์ยังถ่ายละครกับพี่ตัวอยู่ค่ะละครยังไม่ปิดกล้องเลย
คือพอดีประจวบเหมาะกับตอนประมาณเดือนตุลาพี่ตัวล้ม
แล้วก็ต้องไปรักษาเรื่องหลังก็คือมีการผ่าตัด
พอผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มารู้จากข่าวอีกทีตอนหลัง
เหมือนกันว่าหลังจากที่ผ่าตัดรอบนั้นเกี่ยวกับเรื่องหลังถึงไปเจอว่า เป็นมะเร็ง
แต่ว่าพี่ตัวก็ไม่เคยมีการบอกอะไรเราก็รู้แค่ว่า

เขาทราบตั้งแต่ตอนนั้นแต่เขาไม่มีการบอกอะไร

พอเสร็จปั๊บหลังจากตอนนั้นเนี่ยเขาผ่าตัดเสร็จ
ก็พักฟื้นอยู่สักแป๊บนึงประมาณสักเดือนกุมภากลับมาถ่ายละครอีก
ตอนเดือนกุมภาก็ยังแบบเดินได้ไม่เต็มที่เหมือนปกติที่เคยเป็น

กุมภากลับมาถ่ายเพราะว่าพี่ตู้อาการดีขึ้น
ทุกคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อพี่ตัวผ่าหลังแล้วอาการดีขึ้นแล้ว
เพราะว่าจะมีทีมงานอยู่คนหนึ่งเดินประกบพี่ตัวตลอด
เป็นแบบเป็นพี่ประสานงานที่กอง

เดี๋ยวจะเป็นอะไรมากกว่าเดิมอะไรประมาณอย่างนี้
พอหลังจากนั้นปุ๊บอ้าวโควิดมากองละครหยุด
ก็ไม่ได้ถ่ายไปอีกเนี่ยตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภา

ก็คือในช่วงพฤษภาก็ไม่มีใครรู้อาการ
อย่างน้องทีมงานถามถามทางกองไปว่าเอ้ยเนี่ย

เคลียร์คิวจัดคิวเอาไว้ให้ของละครด้วย
เขาก็บอกเออเออเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีการถ่ายอะไร
ประมาณเดือนมิถุนากลางเดือนปลายเดือน
แล้วอยู่ดีทุกคนก็เลยตกใจช็อกไปว่า

ไม่รู้จริงจริงกุมภายังแบบ

ผอมลงนิดหน่อยแต่ไม่ได้ผอมลงขนาดเท่ากับที่พี่เปิ้ลลงรูปล่าสุด
ที่เราเห็นในช่วงเดือนสุดท้ายที่อันนั้นคือผอมจริง
แต่ก่อนหน้านั้นกุมภายังไม่รู้สึกเลย

เขาบอกว่า ครั้งสุดท้ายที่พี่เมย์เจอคือเมื่อไหร่นะ
กุมภา สิบเก้ากุมภานั้น ก็คือ

ครั้งแรกของการเล่นละครเนี่ยตุลาพี่ตัวก็จะแบบว่าให้ให้ไป

ตุลานี่คือช่วงที่พี่ตัวเริ่มล้ม
เจ็ดมกราปีหนึ่งเก้าเหรอเนี่ย สองพันสิบเก้า
ใช่ ละครเรื่อง ปีที่แล้วอะปีที่แล้วเหรอ

เจกต์กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปี
พี่แล้วก็มาอันนี้เป็นวันที่เรามาอ่านบทกัน

จริงเนี่ยกว่ามันจะเริ่มถ่ายประมาณสักแบบเมษา
แล้วก็ประมาณตุลาพี่ตัวก็ป่วยก็เลยหยุด
หยุดอีกอะไรอย่างเงี้ยไอ้ถ่ายในป่าในเขาในอะไรกัน
แบบไปทรหดอะไรกันมาแบบเต็มที่หมดแล้ว
แล้วก็เหลืออีกประมาณสักสิบคิว
คือคือเรามารู้ทีหลังจริงมันจะมีมากกว่าสิบคิวนิดนึง
แต่ว่าเขามีการปรับบท

เพราะพี่ตัวเป็นคนเขียนบทเองทั้งหมด

เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบสองช่วงเวลา
ก็คือตั้งแต่ปีย้อนกลับไปสามปีก่อน
กับเรื่องณปัจจุบันเหมือนประมาณว่าคุณพ่อเสียในเรื่องค่ะ
แล้วกำลังอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น
เมื่อสามปีที่แล้วตอนพ่อเสียเนี่ยใครเป็นคนฆ่า

ก็เลยเหมือนอาจจะมีเรื่องราวของการย้อนอดีตกลับไป

ตอนนี้ถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์สูเทอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ

คือ ตอนแรกอะ ยัง ไม่รู้แต่เท่าที่บอกมาคือพี่ตัวก็ฝากฝังเอาไว้ว่าทำละครให้เสร็จ แล้วใครกำกับอ๋อเดี๋ยวเขามีคนกำกับ ต่อ

มันเป็นเรื่องที่พี่ตัวตั้งใจมากนะเอาจริง

บางทีอย่างเวลาเราอ่านบทเองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงไหนเป็นช่วงไหน
บางทีในในเหตุการณ์เดียวกันมันมีแบบ
ในช่วงเวลาเดียวกันอาจจะคนละปีมันมีเหตุการณ์ต่างกันอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบพี่ตัวเขา เขาเป็นคนเขียนบทค่อนข้างแบบซับซ้อนมากพอสมควร

เขาบอกเลยว่าช่วงที่พี่ตัวไม่สบายแล้วอยู่แบบพักอะพี่ตัวเพ้อแบบ
อะกองละครจัดเสร็จหรือยังเซ็ตเสร็จหรือยัง

แต่เป็นคนแบบรักในเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องการถ่ายทำ
มากมากจริงจริงค่ะพี่มากแต่ก็เนอะคนเราก็จากไปพร้อมความ

ใช่จริงเขาก็ตั้งใจที่แรกเขาก็คงกังวล
เรื่องที่แบบว่าลูกสาวเรียนจบแล้วอยากไปงานรับปริญญาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าจบแล้วนะเขารู้ว่าลูกเขาเรียนจบเรียบร้อยอยู่แล้ว
แต่แค่แบบยังไม่ได้ไปงานรับปริญญาแค่นั้นเอง

ก็ภูมิใจหนูเชื่อนะพี่ตัวภูมิใจในตัวลูกทั้งสองคนมาก

ลูกเขาได้เป็นดาราบ้างลูกเขาจะมาเป็นดาราบ้างไหม
เขาอยู่ในเขาอยู่ในนั่นของเกาหลีอยู่แล้วนะ
อยู่ในค่ายอยู่ในอะไรสักอย่างของเกาหลีเลย
กำลังฝึกทั้งร้องทั้งเต้นทั้งอะไรอย่างนี้

น่ารักทั้งคู่เลยขาวแบบน่ารัก

นะครับ พักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ

ย

เอาพี่หนุ่มสักหน่อยหนึ่งไม่ได้นะคะเนี่ย หนุ่มตกใจทำไมจะไม่อ่านข่าวตกใจ คุณโนตเดอะสตาร์
นะฮะถูกจับตารักครั้งใหม่ลุ้นสารสัมพันธ์กับเจมณฑลอา
มีคนมาตั้งข้อสังเกตถึงความสนิทสนมที่ดูแล้ว
เกินคนรู้จักกับนักแสดงรุ่นพี่เจมน

จริงหรือเปล่า เนี่ยนะฮะ คุณเจก็โพสต์ภาพ จริง แม่วงในอีกแล้วเหรอ กันอยู่
เปิดตัวสุดหวานกับสาวปริศนาที่ยืนกอดเอวเป่าผมอยู่หน้ากระจก
ถึงแม้จะมีโทรศัพท์มือถือปิดบังใบหน้าของสาวคนดังกล่าว
แต่แฟนคลับหลายคนจำได้ว่านี่คือสาวนดนะฮะ
ใช่ ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับเป็นรูปอิโมจิการ์ตูนทั้งนี้นะฮะ
คงต้องรอทั้งสองคนนั้นออกมายืนยันกันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งถึงสถานะ สถานะความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วคุณแม่อยู่ที่ไหน

ฉันเจอเจแต่เจมณฑลเชื่อป่ะไม่กินผักไม่ไม่ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินอะไรอะ

ยังหล่อเป๊ะแบบหล่อแบบ
จริงโคตรหล่อผู้ชายเลยอะ

เขาเป็นแฟนกันอยู่นั่นแหละ แต่ก็ก็ดีนะเขาก็ดูเป็นแนวทางเดียวกัน สิบสามปีถือ
ไกลไหมคุณแม่ ไม่ไกลหรอก ไม่ไกลหรอกกำลังดีเธอ อุ้ยพี่เอชุติมาสามสิบกว่าอยู่เลย อันนั้น
อย่าไปคิดอันนั้นยายแก่ตัณหา กลับ นั่นเอาฉันผ่านไปสามสิบ
สิบสามปีไม่เท่าไหร่หรอกเธอไปเทียบกับเอ๊ไม่

ไปแล้ว สวัสดี ฮะ สวัสดีครับ
ไปแล้วหวัดดีครับ